เป็นเรื่องสลดสำหรับคนรักสุนัขเช่นเดียวกันนะคะ

เห็นแล้วก็มีคนแชร์คลิปบอกว่า
เจอสุนัขถูกขังอยู่ใต้ใต้ถุนสารากลาง

จนดราม่าเนี่ยวิจารณ์กันต่างนานา
เอ๊ะทำไมถึงปล่อยให้สุนัขไปอยู่ในพื้นที่เล็ก

อ้างว่าสุนัขกว่าสิบตัวค่ะ

มีเพียงช่องลมให้โผล่หน้าออกมา

ช้ชีวิตอยู่ในรูจนตายหรือ

มีคนเปิดรูให้น้องหมาออกมาแล้วค่ะ

นับสิบตัวออกมากินอาหารอย่างหิวโหย

ต่างนานาทั้งในธรรมนองสงสาร

ไม่เหมาะสมในสถานที่ราชการ

ด้านนายสุเมธช้างชนะประหลัดอำเภอ

ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช

บอกว่าตัวเองเนี่ยทำงานอยู่ที่นี่

ใต้อาคารศาลากลางหลังเก่า

มีช่องทางที่สุนัขเข้าออกได้หลายช่องทาง

ของอิดตามอายุการใช้งาน

ซ่อมแซมส่วนที่เสียหายอย่างสม่ำเสมอ

ว่าไม่ได้มีการขังสุนัข
แต่เมื่อผู้โพสต์นำอาหารไปล่อที่ช่องลม

จริงมีช่องลมแต่เห็นแล้วเมื่อกี้มีอีกรูนึง
รูใหญ่ ที่ใหญ่กว่านั้นออกมาได้

เข้าออกได้ มันก็รู้สึกว่าเป็นที่หลบภัยอย่างเงี้ยเนาะ

ซึ่งหลังจากนายสุเมฆโพสต์ชี้แจงนะคะ

ปิดเคสหมาสาลากลางนครศรี
ขอบคุณทุกกำลังใจจากคนรักสัตว์
ที่ทำให้มันได้มีชีวิตอิสระเช่นเดิม

คิดดูจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกมัน

ซึ่งเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวก็ได้เดินทางไปตรวจสอบค่ะ

มีช่องให้เข้าออกหลายช่องทางจริง
แล้วก็พบฝูงสุนัขที่วิ่งหาอาหารกินตามปกติ

ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ยืนยันว่าช่องนี้ไม่เคยปิด

จนสุดท้ายกลัวกลัวจะคนมาปิด

ซึ่งก็ฝากถึงผู้ที่นำอาหารมาให้สุนัขด้วย
บอกว่าให้นำมาให้ที่จุดนี้เพียงจุดเดียว
เพื่อรักษาความสะอาดเรียบร้อยของสถานที่ราชการ
ช่องเบอร์เรอเลย ใช่ช่องนี้ออกได้นะคะ อ๋อนี่ไงที่เขาบอกว่า
เขาเป็นคนเอาบานเกล็ดออก อืม อืมบานเกล็ดก็ ฝุ่น

ไม่น่าจะเอาออกเพราะผู้สื่อข่าวลงพื้นที่

นี่แหละผู้สื่อข่าวเราตรวจสอบให้อีกทีหนึ่งนะคะ

บางทีเราต้องดูให้รอบด้าน

ชัดเจนจริงนะว่าเรื่องแต่ละเรื่อง

แต่มันยังมีอีกตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ที่เรายังไม่เห็น

ใจเย็นๆมีเรื่องอะไรใจเย็นๆตรวจสอบให้รอบด้านนะคะ